ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีของคนในวงการบันเทิง
อย่างคุณอ๋อมอักขพันธ์ค่ะที่ตอนนี้นะคะ
เตรียมตัวแล้วเพื่อจะเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ในเดือนหน้านี้ค่ะ
ต้องขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะกับพระเอกหนุ่มมาสเข้มออมอัคพันธ์
ที่ตอนนี้กำลังเร่งเคลียร์คิวงานในวงการบันเทิงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นละครแล้วก็งานอีเวนต์ต่างจะเตรียมตัวเข้าพิธีอุปสมบทศึกษาพระธรรม
ใต้ร่มกาสวพัฒน์เป็นเวลาสิบวันค่ะก็จะถือฤกษ์ดีวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะ
ที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารค่ะได้มีการเดินสายขอขมาผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ออมเองวางแพลนเอาไว้ว่าจะหยุดรับงานอย่างจริงจังเพื่อใช้เวลาเตรียมตัวก่อนสักสองวันเต็มๆนะคะ
ทั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็บอกว่าอยากจะใช้เวลาทั้งหมดในการครองผ้าเหลืองฝึกสมาธิรวมไปถึงจิตใจของตัวเองให้สงบเย็นมากขึ้น
ส่วนคำเตือนที่หลายต่อหลายคนทักเข้ามานะคะบอกว่าช่วงก่อนบวชเนี่ยมันจะมีมารผจญ
ให้ระวังเอาไว้ให้ดีจะเดินทางไปที่ไหนรถรายังไงเนี่ยต้องระวังเป็นพิเศษ
เนื่องจากอย่างที่บอกแหละว่ามีความเชื่อว่าจะเกิดเหตุไม่ดีในชีวิต
เดี๋ยวจะบวชวันที่หนึ่งนี้ครับหนึ่งพฤษภาครับผม

มีเดินสายขอคำมาผู้ใหญ่ก็เตรียมการเต็มที่ครับ

แต่ก็พยายามท่องอยู่ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วครับ

แล้วก็อยากจะบวชให้แบบว่าฝึกสมาธิให้มากขึ้น

มันก็เป็นสิ่งที่แบบผมอยากทำให้ท่านมานานแล้วด้วยนะครับ

แล้วก็เดี๋ยวจะแบบได้บุญอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเกิดว่าคนกำลังจะบวชว่าจะมีมารอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ออกมาทำงานอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านครับ

แล้วก็เข้าไปที่วัดครับผม

รอผมยาวนิดนึงแล้วก็มาถ่ายต่อครับ

อ๋อมเองก็ฝากถึงเหล่าแฟนคลับนะคะ

บอกว่าหลังจากที่ลาศิกขาบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าตัวตั้งใจว่าจะเร่งเดินหน้าถ่ายทำละครในทันที

บอกว่าให้ผมยาวขึ้นนิดนึง

ใกล้จะบวชอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ